คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยละกันนะคะ
เรายังคงเตือนกันอยู่ในทุกวันในเรื่องของอุบัติเหตุ
ช่วงนี้หลายคนอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวใช้รถใช้ถนนระมัดระวังกันด้วยนะคะ
นี่คราวเคราะห์ของหลวงพ่อเป็นพระสงฆ์ประสบอุบัติเหตุนะคะ
ซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์จะกลับวัดหลังออกบินทบาท
ทีนี้ปรากฏว่าจีวอนท่านนะคะมันไปพันเข้ากับล้อรถไง
เหวี่ยงร่างท่านลงมากระแทกพื้นเลยนะคะได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานนี้เองที่ถนนสุขาประชาสรรค์จังหวัดนนทบุรี
นี่คือพระสันติพิกุณฑองวัยหกสิบหกปีนะคะ
เป็นพระลูกวัดวัดโพบังอ้อยก็สภาพคือหัวแตกอะค่ะ
เป็นแผลชะกันเลือดไหลนองพื้นเลย ในที่เกิดเหตุมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างจอดอยู่ริมถนนคันหนึ่งด้วย
แล้วก็มีเศษจีวอนที่เข้าไปพันกับโซ่รถมอเตอร์ไซค์นะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ยังเห็นว่ามีเศษจีวอนฉีกขาดตกอยู่ใกล้ๆบริเวณจุดเกิดเหตุด้วย
ไปพูดคุยกับนายธนงศักดิ์โพขี่วัยสี่สิบสองปี
อาสาสมัครศูนย์วิทยุชาลีกรุงเทพที่ไปให้การช่วยเหลือหลวงพ่อสันตินะคะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังเตรียมเปิดร้านขายไส้กรอกมีคนวิ่งมาแจ้งเลยค่ะ
บอกว่ามีพระตกมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บอะไส้กรอกต้องรอก่อนแล้วแหละตอนเนี้ย
วิ่งไปดูพระก่อนเลยว่าเกิดอะไรขึ้นไปถึงก็โอ้หลวงพ่อสันติรู้จักเลย
เพราะว่าเห็นเดินบินทบาทแถวเนี้ยทุกเช้าค่ะเห็นท่านนอนกุมหัวเลือดไหลอยู่
ก็เลยรีบไปปฐมพยาบาลแล้วก็วิทยุขอรถพยาบาลให้มาช่วยเหลือนะคะ
สอบถามเบื้องต้นหลวงพ่อเล่าบอกว่าคือญาติโยมเนี่ยใส่บาทกันเยอะ
เกรงว่าเดี๋ยวจะถือกลับวัดไม่ไหวเพราะว่าคือบาทมันหนักอะ
ตัวบาทเฉยที่ยังไม่มีของก็หนักแล้วนะคะ
ท่านก็เลยเรียกวินไปส่งเพราะว่าอุ้ยอายุท่านก็หกสิบหกปีแล้วอะ
ก็ถือว่าสูงวัยแล้วนะ ทีนี้ระหว่างทาง
ช่วงนี้ลมมันดีไงลมมันแรงจีวอนอะมันก็เลยถูกพัดปลิวเข้าไปติดล้อรถมอเตอร์ไซค
แล้วก็เลยกระชากร่างหลวงพ่อหงายลงไปฟาดพื้นเลยนะคะ
หลวงพ่อบอกว่าพ่อไม่ถือโทษคนขี่วินนะ
เพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยประมาทเองที่รีบร้อนกลับวัดจนไม่ได้ระมัดระวังตัวพอ
ก็เลยไม่ได้แจ้งความเอาเรื่องเอาราวอะไรแต่ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเวลาขึ้นรถจักรยานยนต์คือต้องระมัดระวังแบบเสื้อพงเสื้อผ้า
บางทีกระโปรงยาวหรืออะไรอย่าง เงี้ยมันเคยเกิดเหตุแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว ใช่
เคยมีการเตือนกันแล้วนะคะโดยเฉพาะนักเรียน

นักเรียนเวลานั่งกลับบ้านและนั่งกันซ้อนกันหลายคน
คุณพ่อคุณแม่ไปรับไงคะมีน้องหลายคนก็ซ้อนซ้อนกัน

และเกิดอุบัติเหตุได้นะคะระมัดระวังนะคะ